ไก่แก้วแฟร์เทคก็แพ้ให้กับนักชกจากจีนไปอย่างน่าเสียดายนะครับ
การแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาคู่เอกของรายการนะครับ
ขึ้นป้องกันตำแหน่งครั้งที่สอง
กับผู้ท้าชิงอันดับสองเจ้าของหมัดพิฆาต
มุตฟาไฮด้าจากอิตาลีนะครับยกแรกเนี่ย
แม้จะตัวเล็กกว่าแต่ไฮด้าก็เดินสู้เข้าใส่นะครับ
ขณะที่มุตฟาก็รอสวนเข้าสู่ยกสอง
เก่าเริ่มเดินเครื่องบุกแล้วก็ออกอาวุธได้อย่างจะแจ้งนะครับ
จบยกสุดท้ายยกที่ห้าดีเกียนเป็นฝ่ายชนะคะแนน
หลังเข็มขัดไว้ได้ตามคาดนะครับ
ขณะที่การต่อสู้แบบผสมภาษารุ่นไฟเวท

ยอดไก่แก้วแฟร์เทคพกสถิติสามไฟล์ไร้พ่าย
หมายรับน้องใหม่เลือดมังกรฮูหยง
ซึ่งเป็นดาวรุ่งจอมน็อกที่ประมาทไม่ได้นะครับ
ไก่แก้วเนี่ยมาด้วยสีหน้าที่มั่นใจเลยนะครับ
เดินไล่ดักต่อยดักเตะเข้าเป้าทำคะแนน
นำไปก่อนผู้หยงดีมีหมัดจิ้มท้องตัดลำตัว
แต่แพ้ความไวของยอดไก่แก้วที่สวนกระแทก
หางตาจนขวานี่คิ้วแตกเลยนะครับ
ผ่านไปยกเดียวครูหยงก็เริ่มที่จะจับทางได้
ชิงเข้าคุกวงในแล้วก็ลุกหนักยอดเกรดแก้ว
ทำได้แค่ตั้งรับถูกเข่าแล้วก็หมัดกระแทกหน้า
ได้เฉียวนะครับยกสุดท้ายในหูหยงเดินหน้า
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็นักสู้ไทยก็สู้ไม่ไหวนะครับ
แล้วก็พ่ายคะแนนไปอย่างเป็นเอกฉัน
ก็ปาชัยเป็นครั้งแรกนะครับในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ